สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ
พื้นที่ปริมณฑลเป็นพื้นที่ที่เราเป็นห่วงเช่นเดียวกัน
เพราะว่าล่าสุดที่นนทบุรีนะคะมีคลัสเตอร์ใหม่

ใช่ค่ะและตึกนี้แหละค่ะเป็นจุดที่อยู่ในซอยพิบูรสงครามยี่สิบเอ็ดนะคะ
มีผู้ที่พักอาศัยประมาณสี่ร้อยคนมีทั้งแรงงานต่างด้าวมีทั้งแรงงานชาวไทย
นำตัวออกมาตรวจนะคะสามร้อยยี่สิบเจ็ดรายพบผู้ติดเชื้อไปแล้ว
ตอนนี้นะเอาเบื้องต้นนะคะเก้าสิบรายส่งไปรักษาโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
นายสุจินชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
สั่งปิดอาคารนี้แบบเด็ดขาดห้ามคนเข้าออกเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่
ปิดตั้งแต่สิบสี่ไปจนถึงยี่สิบสี่พฤษภาคมสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดำเนินการตามมาตรการอย่างเด็ดขาด
นี่คือพื้นที่ที่เราเป็นห่วงถัดไปนะคะก็คือกลัวว่าจะเป็นคลัสเตอร์ที่ใหญ่มากกว่านี้นะคะ
ส่วนที่สมุทรปราการเมื่อวานนี้เรานำเสนอว่ามีคลัสเตอร์ที่โรงงานอุตสาหกรรมผลิตอะไหล่รถยนต์ที่บางเสาธง
จุดนี้ทั้งแรงงานไทยแรงงานต่างด้าวติดเชื้อไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนจากการตรวจทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบสามรายนะคะ
นอกจากนี้ยังมีผู้เสี่ยงสูงอีกหนึ่งร้อยสี่สิบคน ตอนนี้ติดตามตัวกลับมาได้ทุกรายอยู่ระหว่างการกักตัวเหมือนกัน
พนักงานที่เหลือที่ไม่มีความเสี่ยงสูงนะคะกักตัวอยู่ที่บ้านคอยสังเกตอาการค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่หน้าบริษัทวันนี้นะคะยังคงมีพนักงานออฟฟิศบางส่วนมาทำงาน
แต่ส่วนผลิตเนี่ยเขาปิดระบบทั้งโรงงานแล้วนะคะ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการแพร่ระบาดที่ปริมณฑลค่ะ